ส่วนที่จังหวัดตากนะคะคุณตาอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ
บ่นกับลูกบ่นกับหลานบอกว่า
คุณยายที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะก่อนหน้านี้หลายปีเนี่ยนะคะ
มาเข้าฝันอยากให้คุณตาไปอยู่ด้วย
หลังจากนั้นเกิดเหตุสลดขึ้นเพราะว่าคุณตายคุณตาผูกคอตายค่ะ
ตำรวจสพเมืองตากรับแจ้งเหตุชายสูงวัย
แขวนคอตายใต้ต้นไม้หลังบ้านพักของตัวเองนะคะ
ในตำบลวังหินอำเภอเมืองตากค่ะ
ไปจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีทั้งตำรวจมีทั้งกู้ภัยตาก

ไปถึงพบร่างของนายเจธรรมศรีนาคอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ผูกคอตัวเองเสียชีวิตกับกิ่งไม้ในสวนป่ามะพร้าวหลังบ้าน
จากการชนะสูตรคาดว่าเสียชีวิต ประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะคะ
ซึ่งไปตรงกับคำให้การของญาติที่พบในเจครั้งสุดท้าย
ก็คือบ่ายเมื่อวานนี้เลยค่ะหายออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายเมื่อวาน
จากการสอบสวนนายพิษนุธรรมศรีนาคนะคะลูกชาย
ให้การว่าก่อนหน้านี้พ่อมักจะป่วยด้วยโรคประจำตัวของคนสูงวัย
แล้วก็กลับจากโรงพยาบาลประจำจังหวัด
หลังจากกลับมาเล่าให้ลูกฟังว่าฝันถึงฝันถึงคุณยาย
อยากกินเหล้าอยากกินแกงไก่ในฝันช่วงเวลานั้น
มีความสุขอยากให้ไปอยู่ด้วยกัน
และจากนั้นก็เห็นพ่อทำตัวตามปกติเล่าแค่ความฝันแต่ก็ปกติดี
และเจอกันครั้งสุดท้ายบ่ายเมื่อวานนี้แล้วก็หายออกจากบ้านไปเลย
ลูกก็พยายามตามหานะคะสรุปสุดท้ายไปพบอยู่ในสวนมะพร้าว
หลังบ้านลักษณะผูกคอตายแล้ว
ลูกก็คาดว่าอาจจะเกิดจากความรักและความคิดถึงพันรยา
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยค่ะ